กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
เป็นเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดและจะบอกว่าโหดจริงนะคะ
ผู้ชายสองคนคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
ลวงให้สิบเก้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับที่บ้าน
ใช้มีดความยาวสักประมาณห้านิ้วค่ะจ้วงแทงไปที่ลำตัวด้านขวา
แล้วก็ทะลุปอดหลังจากนั้นคนที่อายุสิบเก้าเนี่ยพอได้จังหวะเขาก็วิ่งหนี
วิ่งหนีไปที่บ้านของชาวบ้านและปรากฏว่าชายคนก่อเหตุเนี่ยไปกระหน่ำแทงซ้ำนะคะ
ตอนนี้อาการเป็นตายเท่ากันแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของบ้าน
เขาก็ถ่ายคลิปไปด้วยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์พร้อมกันค่ะ
เออคือเจ้าของบ้านเนี่ยพยายามไล่ให้ออกไปนะครับ
บอกว่าบ้าหรือเปล่าบ้าไม่มาแทงในบ้าน
คือหมายความว่าคุณบ้าหรือเปล่ามาแทงคนอื่น

คือเขาเองเขาก็กลัวนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เขาบอกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางวรนาศโพทองอายุห้าสิบสามปี
คุณพี่คนนี้เป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าขณะที่อยู่ภายในบ้านกับแม่สามีอายุหนึ่งร้อยปี
แล้วก็ลูกสะพ้ายอายุสิบเก้าปีคืออยู่ด้วยกันสามคนเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าจู่ค่ะก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
วิ่งเข้ามาทางประตูหลังบ้านมาร้องเรียกขอความช่วยเหลือ

เลือดท่วมตัวนะคะเนื่องจากว่าถูกแทงด้วยอาวุธมีด
เธอเองบอกว่าเห็นอย่างนั้นตกใจเป็นเราเราก็ตกใจนะคะ

คือสภาพเนี่ยเลือดมันท่วมตัวแบบนั้นนะคะเขาก็เลยตัดสินใจ
พาแม่สามีเข้าไปในห้องนอนคือไปแอบ
หลังจากนั้นพาลูกสะพ้ายวิ่งหนีออกจากบ้านค่ะ
ไม่นานนะคะสักพักหนึ่งมีชายชะกันอีกหนึ่งคน
ก็คืออายุยี่สิบสองปีวิ่งตามมาพร้อมด้วยอาวุธมีด
ที่ใช้ก่อเหตุเข้ามากระหน่ำแทงวัยรุ่นที่
วิ่งเข้ามาคนแรกที่มาขอความช่วยเหลือนะคะ
กระหน่ำแทงแบบนี้หลายแผลด้วยกัน
คือรวมระยะเวลาที่ใช้ในการก่อเหตุกระหน่ำแทง
สักประมาณสี่นาทีคุณวรนาศให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
คือจังหวะที่มีการกระหน่ำแทงกันเนี่ยลูกสะพ้ายเนี่ยสติดีค่ะ
ได้มีการห้ามปลามนะห้ามปรามแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ส่วนคนร้ายเองพอเหลือบมาเห็น
ก็หันมาพูดนะคะลักษณะคือข่มครัวค่ะบอกว่าหยุดถ่ายนะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็ลากคนเจ็บอายุสิบเก้าปีออกไปที่หน้าบ้าน
พร้อมกับใช้มีดแทงซ้ำอีก
แต่ก็ยังดีนิดหนึ่งนะที่หันมาขอโทษขอโพยเจ้าของบ้าน
ขอโทษบอกว่าที่ทำให้เดือดร้อน
หลังจากนั้นก็วิ่งหลบหนีไปเลย
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณวรนาศเจ้าของบ้านกันหน่อยนะคะ
ที่คอนสามแผล อุ๊ย ซึ่งสีตามตัวหลาวไม่รู้กี่แผล คนแท่งเราคิดว่าตายแล้วและพอว่ามันฆ่าพอแท่ง แรกแต่มัน ฆ่ามา แม่ยืนอยู่ตรงนี้แม่ยืนแค่อยู่ตรงนี้นะซึ่งมันก็ฆ่ามันนะมันฆ่ามาถึงสุดลงตรงนี้กูเก้าเลยซึ่งมันกลางเนี่ยกลางหัวมันบอกก็ตัว แย่จบกอง จากนั้น นะเนาะ หน้าหวานมัด
คนก่อเหตุอายุยี่สิบสองปี
คุกเข่าขอโทษเจ้าของบ้านสามครั้ง
หลังจากนั้นก็วิ่งหลบหนีออกไปนะคะ

หลังเกิดเหตุเรื่องของคดีความร้อยตำรวจเอกวิทยาวัฒน์ภัยบูล
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพปะเหลียนจังหวัดตรัง
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบกับคนเจ็บก็คือนายวินยูวันนักข่าวอายุสิบเก้าปี
คือสภาพบาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งจมกองเลือด
พอเห็นแบบนี้ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
และจากการตรวจสอบร่างกายเนี่ยพบว่านายวินยู
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดปลายแหลมขนาดห้านิ้วหลายจุดค่ะ
เข้าที่บริเวณคอเส้นเลือด หน้าอกหายปลาร้าแล้วก็ลำตัวด้านขวา
ทะลุปอดรวมทั้งหมดเจ็ดแผลด้วยกันนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็พยายามที่จะไปควานหาตัวคนก่อเหตุ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายอนิรุธสิงอินอายุยี่สิบสองปี

พอตำรวจรู้ที่อยู่ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่ม
จับกลุ่มได้ภายในบ้านพักตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายอนิรุธเนี่ยกำลังนั่งดื่มน้ำกระท่อมอยู่เลยค่ะ
นอกจากจะพบนายอนิรุธคนก่อเหตุแล้ว
พบมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุ
เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดที่ใส่ในวันก่อเหตุ
เจ้าตัวเองก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะ

เนื่องจากถามว่าทำไม
ภรรยาเนี่ยภรรยาของนายอนิรุธคนก่อเหตุหนีออกจากบ้าน

แล้วก็คิดไปเองนะคะว่าเพื่อนคนที่ตัวเองไปกระหน่ำแทงนั่นแหละ
เป็นคนพาภรรยาหนีหรืออาจจะมีส่วนรู้เห็น
จึงได้วางแผนโทรศัพท์หาเพื่อน
บอกว่าขอช่วยหน่อยขอช่วยให้ขี่รถจักรยานยนต์
มารับหน่อยเดี๋ยวจะพาไปทำธุระกระทั่งพอถึงจุดเกิดเหตุ
บนถนนหลังโรงพยาบาลปะเหลียนซึ่งตรงนั้นเนี่ย คนในพื้น
ทราบดีเป็นทางที่เปลี่ยวนะคะ ก็ใช้อาวุธมีดที่เตรียม
กระหน่ำแทงเข้าไปที่ด้านขวาของลำตัวทะลุปอดไปหนึ่งแผล
คนเจ็บเขาก็เลยจอดรถนะคะพอจอดรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปใน
สวนยางพาราหลังบ้านที่เกิดเหตุระยะทางที่วิ่งหนีเนี่ยสัก
ประมาณสองร้อยเมตรตัวเองก็เลยวิ่งตามไปแทงเพื่อน ไปแทงซ้ำ
จ้วงแทงค่ะจนเพื่อนแน่นิ่งไปคือตอนนั้นเนี่ยคนก่อเหตุ อันนี้
รุธคิดว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
ไปนะคะ จากนั้นตำรวจได้คุมตัวนายอนิรุธผู้ต้องหาไปทำ
นประกอบคำรับสารภาพในข้อหาคือแน่นอนพยายามฆ่า
เป็นพยายามฆ่าผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกาย
และจิตใจก่อนที่จะนำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดตรัง
คือตำรวจไปตรวจสอบประวัติของนายอนิรุธเนี่ยพบว่าเคย
ถูกดำเนินคดีข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้
รับอนุญาตคดีลักทรัพย์เมื่อปีที่แล้วในสพปะเหลียนแล้ว
ด้วยนะคะ ค่ะสอบถามถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะเป็นเพื่อนกัน